หลังจาก ยี่สิบ พฤศจิกาจนถึงเดือนมีนา
ไข้หวัดนกหรือโควิด สิบเก้า ที่ระบาด

ใช่ แล้วรุนแรงไปทั่วโลกด้วย

บุพกรรมของคนที่ถอดจากรหัสดวงดาวเนี่ย

ประมาทเดินทาง

หรือว่าระบบสาธารณสุขจะล่มสลาย

เท่ากับธันวาใช่ไหม

ธันวามกรากุมภามีนาสี่เดือนครึ่ง

เจ็ดปีนะอยู่อยู่หนึ่งหนึ่งทุกหนึ่งทุกหนึ่งราศี

ฆ่าชีวิตคนทั้งโลกโดยเฉพาะประเทศไทยนะฮะ
จะหมดสิ้นไปจากประเทศไทยหรือหมดสิ้นไปจากโลก

เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องปรับตัว

คนที่เกิดในราศีธาตุลม

เพราะสองสองสองธาตุเนี้ยมันคือธาตุที่ตรงกับโรคร้ายพอดี
แฟนใครที่เกิดราศีธาตุไฟ

เพราะจะติดโรคจากเนี่ยง่าย
เดี๋ยวจะเห็นโรคระบาดหมูเยอะ
เพราะดาวเนี่ยมันคือห้ามฆ่าสัตว์

คือมันไม่มันมันไม่ต้องการให้คนกินกินเนื้อสัตว์อะ ครับ
เพราะดาวเนี้ยมันจะมันจริงแล้วมันจะมีคนนั่งสมาธิบรรลุธรรม

ไปสวดมนต์เยอะเดินจงกรมเยอะ ครับ

โรคภัยเหล่านี้ครับมันออกมาจากห้องทดลองไหมครับพระอาจารย์

ผมไม่ได้ระบุว่าชาติไหนนะครับแต่มันออกมาจากห้องทดลองเลย
มันมาจากธรรมชาติฮะตามดวง
ถ้าตามดวงมันมันจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะออกจากห้องแลบ

พ่อดาวนั้นเขียนว่าคาดไม่ถึง
หรือไปเอามาไปเอามันมาแล้วมันหลุด

พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาเอาชนะ ยาชนะยาไป เรื่อยๆ ใช่ ใช่
จึงเห็นการแปรสภาพหรือว่า การแปรตัวรูปของโควิดไปเรื่อยๆโอ้โห
พอด่าที่บอกว่ามันเขียนว่าเดี๋ยวจะแปลไปเรื่อยๆ
แปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
สมมุติว่ารัฐบาลหรือว่าโลกนี้เจอยามันก็จะแปรไป

ถ้าดาวเนี้ยมันเขียนว่า สมุนไพรไทยจะดังไปทั่วโลก

ใช่ สมุนไพรไทยจะดังไปทั่วโลก

ขิง ข่า สมุนไพรเครื่องเทศทั้งหลาย

พวกอันนี้ดีหมด
ถือว่าจะช่วยชีวิตคนบนโลกเนี่ยไว้ได้เยอะ
เราจะค้นพบสมุนไพรเหล่านี้แล้วก็ผลิตมาเป็นยาเพื่อรักษา

แล้วก็จะเจอยา ยาที่รักษาโรคนี้ ได้เนี่ยเจอในไทยด้วย
ประเทศไทยจะคิดค้นประสบความสำเร็จ
ยาเรื่องการรักษาโควิดในไทยด้วย

เรียนเล่นด้วย